ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะมีชายคนหนึ่งค่ะเขาเอากระบอกปืนออกมานอกรถ คือเขาขับรถอยู่แล้วเขากะจะเอาปืนเนี่ยมายิงคู่อริซึ่งอยู่ข้างๆรถ ในขณะที่ยังขับรถอยู่ แต่ว่าแรงลมทำให้กระบอกปืนนะคะสะบัดไปทางด้านหลังค่ะและในขณะที่ยิงออกไปนะคะกระสุนไปถูกเพื่อนซึ่งนั่งอยู่ที่กระบะหลังครับครับ อ่าฮะ รถเสียชีวิตค่ะ
นี่คือสภาพนะคะของนายสักกันภูมิโยชน์อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวตำบลหัวนาคำอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตภายในรถกระบะสี่ประตูยี่ห้อฟอร์ดสีแดงค่ะ มือปืนนะคะผู้ที่ก่อเหตุคือนายปราโมทนาชัยฤทธิ์เป็นเพื่อนของผู้ตาย และก็เป็นผู้ที่ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าว ซึ่งหลังเกิด
ไปสักระยะหนึ่งค่ะสังเกตเห็นว่านายสกันถูกยิงเข้าที่ขมับด้านขวาหมดสตินั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยมีเลือดออกเป็นจำนวนมากแล้วก็ไปตรวจสอบอีกทีพบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะก็ได้ตรวจดูรอบรถพบรอยกระสุนอีกสามรอยทะลุผ่านบริเวณหลังคารถเชื่อว่าจะเกิดจากการที่ตัวเองยิงปืนข่มขู่กลุ่มวัยรุ่นก่อนหน้านี้
ระสุนทะลุผ่านหลังคาและก็ไปถูกนายสกันเสียชีวิต ตำรวจร่วมกับแพทย์ชันสูตรพลิกศพสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาพยานร่วมทั้ง ตรวจสถานที่เกิดเหตุด้วยนะคะรวมทั้งร่องรอยวิถีกระสุนก่อนควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ